เชียงใหม่สัปดาห์นี้ใจคอไม่ค่อยดีคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ตั้งแต่ประตูช้างเผือกแล้ว

แล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นครับ คือพูดถึงพระเจดีย์ธาตุเนี่ย
เขาบอกว่ามันมีรอยร้าวอยู่สักพักแล้วนะ
คนก็สังเกตเห็นชาวบ้านก็เห็นพระก็เห็นเพราะว่าอายุเนี่ยห้าร้อยกว่าปี
เมื่อวานนี้พังถล่มลงมา อืม

โอ้โหจังหวะแบบนี้ค่ะเอาจริงนะชาวเชียงใหม่เห็นแบบนี้ใจ

ขนาดพวกเราเป็นคนกรุงเทพยังใจหายเลยนะ
แล้วถ้าเป็นคนพื้นเมืองเห็นมาตั้งแต่เกิดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คงใจสลายจริงครับเพราะว่านี่คือพระเจดีย์ธาตุสูง
โหเนี่ยเทียบกับอาคารข้างหลังนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แล้วอายุของพระเจดีธาตุ ห้าร้อยยี่สิบสอง ปีครับเป็นของวัดศรีสุพรรณตำบล
หายาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่พังลงมาเย็นเมื่อวานนี้
ทางเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณครับพระครูพิทักษ์สิทธิคุณ
ท่านบอกว่าท่านเห็นความผิดปกติของพระเจดีย์ธาตุ

และได้ปรึกษากับทางกรมศิลปากรเพื่อดำเนินการป้องกัน
และช่วงสองวันที่ผ่านมาครับได้ขอให้ทางโรงเรียนวัดศรีสุพรรณ
ที่มีอาคารเรียนอยู่ใกล้กับองค์พระเจดีย์

เพราะท่านกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับเด็กนักเรียนครับ
แล้วก็เกิดถล่มลงมาจริงด้วย
โชคดีจริงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายจากเหตุการณ์ครั้งนี้

เจ้าหน้าที่ศิลปากรที่เจ็ดไปตรวจสอบองค์พระเจดีย์ก็พบว่า
มีพระพุทธรูปโบราณคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดู ภาพว่าโบราณขนาดไหน ค่ะ
ขนาดตัวพระเจดีธาตุเนี่ยห้าร้อยยี่สิบสองปี
ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณปะปนอยู่กับซากปรักหักพังหลายองค์เลยนะ
นี่ชาวบ้านเขาก็มายืนดูกันส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุด้วยครับ
ทางผู้อำนวยการกลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานนายเทิดศักดิ์เย็นจุระ
บอกว่าความเสียหายที่พบมาจากแก่นในนะครับของพระเจดีย์
เนื่องจากในอดีตมีการพอกปูนซีเมนครอบองค์พระเจดีย์ของเดิมไว้
แต่ไม่มีการเสริมโครงสร้างอะไรช่วยไว้ครับ
เหมือนกับการก่อเพิ่มน้ำหนักไปเพิ่มบนร่างของคนแก่

คือการก่อสร้างเจดีถ้าเป็นวัดในยุคหลังๆ
จะมีการทำโครงสร้างขึ้นมาก่อนนะคุณผู้ชม ค่ะใช่

เขาก็เลยบอกว่าพอมันไม่มีการเสริมโครงสร้างอะไรไว้

แล้วเป็นคนแก่ที่อายุห้าร้อยกว่าปี
ใช่แล้วไม่เจอฝน เจอฝนด้วย
โอ้โหทีนี้พื้นที่โดยรอบเนี่ยมีการเทคอนกรีตด้วยครับ
มันก็พอฝนตกประกอบเข้าไปชื้นสะสมใต้ดิน
ไม่สามารถจะระเหยได้สุดท้ายองค์เจดีย์ก็เลยพังทลายลงมา ค่ะ
วัตถุมงคลที่พบในองค์พระธาตุนั้น

ตรวจสอบว่าพระแล้วก็เม็ดพระธาตุนี่ฮะ โอ้ย
สิ่งที่เจอเนี่ยศิลปะยุคไหนมีอายุเก่าแก่เท่าไหร่กันบ้างครับ
เดี๋ยวไปฟังคุณเทิดศักดิ์เย็นจุระกันหน่อย
ท่านเป็นผอ.กลุ่มอนุรักษ์โบราณสถานสำนักศิลปากรที่เจ็ดเชียงใหม่ครับ
เจดีเนี่ย ทาสีทองทั้งองค์

เป็นฟิล์มที่ป้องกันไม่ให้ความชื้นระเหยออกอีก
เพราะฉะนั้นพอพระเจดีเกิดมีรอยแยกหรือรอยแตกเล็ก ๆ ขึ้นมา
โดยการที่ว่ามีวัชพืชเข้าไปแทรกซึมด้วยรากขยายรอยบาดแผลให้กว้างขึ้นด้วย
น้ำฝนก็ค่อยๆไหลสะสมเข้าไปประกบบวกกับความชื้นที่อยู่ข้างในอีก
นะครับทีนี้ก็คือเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีก
พูดถึงการดูแลโบราณวัตถุมีค่าที่พบในซากเจดี

ทั้งพระพุทธรูปสำริด ทั้งพระพุทธรูปแก้ว

จริงๆมันมีเยอะมากเลย นะคือคนที่เห็นภาพแบบโอ้โหใช่ฮะ

คือมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะ ใช่
แล้วก็คนแก่คนเท่าเขาก็สการะนับถือกัน
ทางเจ้าหน้าที่เขาต้องปิดกั้นบริเวณเอาไว้ก่อนครับ

แล้วเขาก็ตั้งกล้องวงจรปิดเฝ้าระวังไว้ด้วย

มีทั้งกำแพงเมืองประตูช้างเผือกที่ถล่ม

ส่วนตัวพวกเขาไม่เชื่อว่าเป็นเหตุอาเพศอะไรหรอก

แต่เชื่อว่ามาจากภัยธรรมชาติครับ

แล้วเขาก็เขาเชื่อว่าอาจจะมีความต้องการให้คนรุ่นใหม่เนี่ยบูรณะองค์พระเจดีย์
ช่วงบ่ายวันนี้จะมีการนิมนต์พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่มาสวดถอนสิ่งที่เคยเป็นเจดีย์ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งถ้าให้ช่างเข้าเก็บรื้อเลยโดยไม่มีพิธีกรรมเนี่ยอันนี้แหละเขาบอกว่าอาถรรพ์มันจะไปเกิดกับช่างครับ